ครับ อันเนี้ย อันนี้ลักษณะว่าเขาจะคาเกียร์คาเกียร์อยู่แต่ดึงเบรกมือจะ หลวมอืม
ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ ค่อยๆไหลออกไป
ก็ จบ ไหลลง สวนสาธารณะไปเลย